เดือดมากเขาบอกว่าท้ากันในไลฟ์เลยทีเดียวนะคะ
สสหญิงจากพลังประชารัฐออกมาท้าเดี่ยวตัวต่อตัวกับช่อพรรคสีส้ม
ก็คือคุณช่อคุณพันนิกาวานิสจากพักอนาคตใหม่เขาบอกว่า
ท้าการผ่านไลฟ์เพื่อสอนมารยาทประชุมสภาไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
มีใครว่างตรงกันบ้างไหมคะ ถามว่า เกิดอะไรขึ้นน่ะ
เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงกลุ่มไอ้ไอ้เหลืองเหลืองไม่ใช่
กลุ่มไอ้แดงแดงส้มๆเนี่ยถึงเข้ามาโพสต์ด่า ด่าทอ
แล้วก็จะมีกลุ่มคน ที่ ว่างงาน แล้วก็หารายได้อะไรเงี้ยเนาะ
เขาจะเข้ามาโพสต์ โพสต์อะไรต่างๆ ด่าทออะไรต่างๆ
ไม่ได้เกรงกลัวพรบคอมพิวเตอร์หรอกค่ะยุคนี้

เนี่ยนะ มันแจ๋วจริงๆเลย แต่ว่ามาเจอกันแบบในไลฟ์สดไหม
ฝากไปบอกช่อด้วยนะว่า
มาเจอกันในไลฟ์สดหน่อยไหม นะ เพราะว่า
แบบว่า เดี๋ยวจะสอน ว่าเวลาประชุมสภาเนี่ย
เขาต้องทำกันยังไง นะจะได้ รู้ระเบียบข้อบังคับในการประชุม
รู้จักมารยาทนะคะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย
พรบอะไรนะพูดถึงพรบ คอม อันนี้เข้าข่ายไหมอะ พรบคอมพิวเตอร์
ที่ทำอยู่มันยังไงฮะแล้วที่สำคัญนะ
ที่เราดูดเสียงไปมันมีคำเรียกผู้หญิงคนหนึ่งของพักสีส้ม
มันคือคำว่าอี แล้วหลังจากนั้นเป็นคำว่าช่อ แล้วก็
คือซึ่งซึ่งถ้าพูดถึงถึงคำว่าช่อเนี่ย
มีหนึ่งคนแหละที่ชื่อช่อจากภาคสีส้มคือโคศกของพักอนาคตใหม่

ก็เลย อะบอกก่อนที่มันเป็นประเด็นร้อน
ก็เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่นักเลงคีย์บอร์ด
คนปกติทั่วไปที่อยากออกมาไลฟ์
คือเล่าให้ฟังก่อนเธอพูดถึงประเด็นที่ว่า
มีคนที่สนับสนุนพรรคสีส้มก็จะมา

ที่มาคนที่สนับสนุนพักสีส้มเนี่ยนะคะ
ก็ออกมาพูดทำนองเตือนว่าเออนักเลงคีย์บอร์ดพวกนี้เนี่ย
คนสมัยนี้เขาไม่กลัวพรบคอมกันเลยเนาะ
อยากจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์อยากจะเขียนอะไรก็เขียน
แต่ไอ้ที่มันแรงแล้วมันร้อนเนี่ยมันคือข้อความ
ที่มันมีอารมณ์เติมเข้าไปนิดด้วยนะ
ที่นางสาวปรินาพูดผ่านไลฟ์ไงที่บอกว่าฝากไปบอก

เดี๋ยวจะสอนว่าเวลาประชุมสภาเขาต้องทำกันยังไง
จะได้รู้ระเบียบข้อบังคับและมารยาท
คือคือสองพักเนี่ยเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามกันอยู่แล้วไง
มันก็มีความแบบไม่เห็นด้วยอะไรกันอยู่แล้วนะ

ก็ไม่รู้ว่าว่าอันนี้ถือว่าเหมาะสมหรือว่าทำได้หรือเปล่า

ประเด็นนี้มันเกิดจากที่นางสาวปรินาเนี่ยโพสต์เฟซบุ๊กวันอาทิตย์ที่ผ่านมาบอกว่า
สสปรินาประท้วงสสหญิงพักอนาคตใหม่
ที่ผิดข้อบังคับการประชุมข้อ ยี่สิบสอง
การจะขออภิปรายไม่ใช่จะเดินไปกดปุ่ม

ต้องยกมือเหนือศีรษะและให้ประธานอนุญาตก่อนถึงจะพูดได้
เข้าใจไหมน้องจุดช่อ
ถ้าเข้าสภามาได้ก็ช่วยอ่านระเบียบข้อบังคับการประชุมด้วย

เป็นตัวอย่างที่ถูกต้องเธอก็สอนแบบนี้แล้วยังไงต่อ
พอโพสต์ไปปุ๊บคนที่สนับสนุนนางสาวพันนิกาวานิส
หรือว่าคุณช่อสสและโฆษกพักอนาคตใหม่ก็เข้ามาโพสต์ด่าค่ะ

ก็เลยทำให้เธอมีการไลฟ์ตอบโต้แล้วก็ท้ามาเจอกัน
เพื่อจะสอนระเบียบมารยาทแบบนี้
เบื้องต้นยังไม่มีความเคลื่อนไหวจากนางสาวพันนิกาหรือว่าคุณช่อนะ
แต่การไลฟ์ของสสหญิงพักพลังประชารัฐ
เทรนด์ทวิตเตอร์ที่มีผู้ติดแฮชแท็กสูงที่สุด

ในการในการที่จะขออภิปรายในที่ประชุมสภาจริงเนี่ย
คุณปารีนาพูดไม่ผิดเลยนะคะ

ต้องยกมือก่อนแล้วถ้าประธานอนุญาตให้พูด
คุณถึงจะสามารถกดปุ่มพูดได้
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยแผงคอนโทรไมค์มันจะอยู่ที่ประธาน

แต่ห้องประชุมสภาณตอนนี้ที่ใช้อยู่เนี่ยมันเป็นห้องชั่วคราว
มันเลยยังไม่มีเครื่องมืออะไรเหล่านี้
ซึ่งบรรยากาศที่เราเห็นในการประชุมทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ทุกคนก็พูดก่อนยกมือกันหลายคนเหมือนกัน
แล้วก็ช่วงจังหวะประท้วงฟังไม่ออกเลยว่าใครเป็นใคร
เพราะว่าทุกคนก็คนนั้นพูดคนนี้พูดคนนู้นพูด
สุดท้ายเนี่ยก็ต้องให้ปู่ชัยเป็นคนปรามตลอดเหมือนกัน
แต่จริงแล้วเนี่ยคืออาจจะโมโหนักเรียนคีย์บอร์ดที่ไปโพสต์ว่านะ
แต่ว่า ก็ไม่ควรจะลามไปถึงตัวของคุณช่อ คิดว่าน่าจะ
ที่เขาไม่ได้เป็นคนไปโพสต์อะไรใด
ถ้าจะสอนก็ไปเจอกันก็สอนก็ได้ถูกไหมฮะ
อันนี้มันก็กลายเป็นแบบว่าไปโต้นักเรียนคีย์บอร์ด
ทำให้ภาพลักษณ์ของสอสอผู้ทรงเกียรติเสียไป
ย้ำว่าอะไรที่มันลงโซเชียลไปแล้ว
ต่อให้คุณลบหรือคุณตายไปมันยังอยู่
เป็นหลักฐานมัดตัวได้อย่างดีทีเดียว

หรือว่าทางคุณช่อหรืออนาคตใหม่จะออกมาพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่านะคะ

ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีผลกับเรื่องของตำแหน่งสสผู้ทรงเกียรติหรือเปล่านะครับ